จริงๆริดสีดวงทวารเนี่ยก็จะเป็นการที่มีแรงดันในเส้นเลือดดำตรงบริเวณทางทวารหนัก นะคะมากขึ้นนะครับ
วิธีการแก้นะคะต้อง ทานอาหารที่มันมีไฟเบอร์เยอะขึ้นแล้วก็ดื่มน้ำให้มากขึ้น ครับ
วันนี้นะครับเราใช้เทคนิคคำว่าย้ำประโยชน์คือเราจะฝึกความทนทาน